มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

คนอยากจะขายบ้านอยากจะขายมาเป็นปีอะ
ขายไม่ได้ออกเขามาหาอาจารย์เชียงวันเดียว
บ้านขายได้เลย คุณไม่เชื่อใช่ไหมอะไปชมกัน บ้า
พอดีจะขายบ้านเป็นปีกว่าก็ขายไม่ออก
อาจารย์เชียงก็เลยบอกว่าต้องทำเครื่องบวงสรวง
เพื่อขออนุญาตท่าน ขออนุญาตเจ้าที่
เจ้าที่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ในในในในบ้านนั้นนะคะ
วันนั้นก็เลยทำโต๊ะบวงสรวงขออนุญาตท่าน
ก็ขอเปิดทางให้ให้กับคนที่เป็นเจ้าของที่แท้จริง
หลังจากนั้นก็พอดีจะไปทำบุญกับอาจารย์เชียง

อาจารย์เชียงก็ให้ไปอธิษฐานที่
พระพุทธพิบูลธนาภิรมย์

รุ่งเช้ามีคนมาติดต่อเลย ขายได้เลย

ไปทำให้ นั่นคุณไปสัมผัสอะไรในบ้านหลังนี้

หลังแรกเป็นตึกแถวอยู่นวรรณคร

เน่ามากมีต้นไม้ใหญ่อยู่หน้าประตูบ้านเลย

ใครจะซื้อบ้านที่หน้าบ้านมี

คนมีโทรมาติดต่อพอไปเห็นต้นไม้

บอกอาจารย์เนี่ยจำเป็นจะต้องใช้เงินแล้ว

หลวงพ่อพระพุทธพิบูลธนาพิรมที่วัดสะมณี

อาจารย์เนี่ยเขาโทรมาอีกแล้วเนี่ยเขาจะมาซื้อบ้านเนี่ย

ยนทิ้งไปเลยเอาสบายใจก่อนทำใจใส

ฐานจิตขอพรหลวงพ่อพิบูลธนาพิรม กลับมาวันนี้
พรุ่งนี้เช้ามีคนมาขอซื้อบ้าน

นี่คือหลังที่หนึ่งมาหลังที่สอง

อาจารย์ก็เลยแนะนำคุณรัชยาว่า

ถ้าอาจารย์จำไม่ผิดภายในหกเดือนขายได้ละ

เราอาจจะต้องไปขออนุญาตเจ้าที่ในการขาย

เคยมีคนมาขอให้อาจารย์ดูเนื้อคู่

เรียกว่าดูให้แบบชัดเจนอะ

อาจารย์เชียงก็เป็นนักศึกษาอย่างพวกเราทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ

ก็ต้องทักอ่าเรียนยังไงที่ไหน

แต่อาจารย์เชียงก็ทักว่าเออทุกข์อยู่ใช่ไหม
ถ้าอยากตัดทุกข์เนี่ยต้องทำอย่างนี้
ไปถอนสัจจะอธิษฐานเราก็งงสัจจะอธิษฐานอะไร

ซึ่งคำพูดนั้นมันไปทำให้เรานึกถึง
สิ่งที่เราเคยพูดไว้สมัยม สี่
แล้วเราเราก็เอ๊ะคนคนนี้รู้ได้ยังไง
แต่ตอนนั้นก็ยังไม่ปักใจเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
พอจบจาก เอ แบค มาประมาณ สามถึงสี่ ปีที่แล้ว
เราก็เหมือนทุกข์ใจอีกเนี่ยแหละ

เขาก็พูดถึงเรื่องนี้อีก
เขาบอกว่าอย่าลืมไปทำนะถอนสัจจะอธิษฐานตรงนั้นซะ
แล้วสิ่งที่ติดสิ่งที่ขัด
สิ่งที่แบบเคยมีชนักติดหลังเนี่ยจะผ่านพ้นไป
พอทำปุ๊บหลังจากนั้นก็ชีวิตก็ดีขึ้น
อย่างเรื่องความรักเลยก็ลงตัวมากขึ้น
ได้คนดีอาจารย์เชียงก็เลือกให้เหมือนกัน
เอารูปไปให้เขาดูสามสี่คนอะไรอย่างงี้ก็เลือกให้รูปให้ดู
อาจารย์เชนก็บอกว่าคนนี้อาจารย์มองรู้เลยว่า
เขาอะโอเคไม่เจ้าชู้แล้วก็ศีลสมาธิปัญญาก็เท่ากัน
และถ้าเกิดคบกันเกินปีครึ่งนะ เชื่อได้เลยว่าจะได้แต่งงานกัน
ก็ปีครึ่งแล้วจนถึงวันนี้ก็สามปีละ
จะแต่งงานกันอาทิตย์หน้าเนาะ
คุณอภิญญาคุณอภิญญา
เป็นเพื่อนคุณตั้งแต่สมัยเรียนเอแบ็ค ใช่ครับ
แล้วอย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่าให้ไปถอนคำ สาบานที่ สาบาน

อาจารย์เห็นแบบเหมือนกับสัมผัสได้ว่า
แกเคยแบบสมัยเด็กหรืออะไรอย่างนี้
มีแฟนก็ไปสาบานจะเป็นคู่กันไปตลอด
ตอนนี้สัญญาสาบานกับสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มาก
พระแก้วมรกฏนี่คุณก็รู้ว่าวัดพระแก้วที่สุดในเมืองไทย
ไปสาบานไปตั้งสัจจาธิษฐานที่นี่มันก็มีแรงตรงนั้นอยู่
ดังนั้นง่ายที่สุดเราเป็นแค่มนุษย์
รู้ผิดแล้วไปนอบน้อมกราบขอขมา
ทุกอย่างก็มาลายหายไปเหลือแต่ความเป็นมงคล

แกก็เริ่มมีคนเข้ามาจีบเยอะแยะไปหมด

แล้วตอนนี้แกก็วันนั้นแกเอารูปมาให้เลือก

เลือกให้หน่อยเราเห็นนามสกุลแต่ละคนแล้วเราตกใจ
แต่จะมีอยู่คนหนึ่งวันเดือนปีเกิดคนนึงเนี่ย
คนนี้เพลที่สุดแล้ว
แต่เราสัมผัสว่าคนนี้จะทำให้เขามีความสุขที่สุด
แล้วเขาจะอยู่กับคนนี้จะดูแลกันเป็นจนแก่เท่า
เพราะเราเห็นภาพคนนี้อยู่กับเขาจนแก่เท่า

แกก็เชื่อเพราะแกศรัทธาเพราะว่ามันมีประสบการณ์ตัวแก
กำลังจะเข้างานแต่งงานเร็วนี้ครับผม

ดูรูปแล้วรู้เลยเหรอครับว่าคนนี้เป็นยังไง
เขาก็มาให้ดูเขาก็บรรยายแล้วเราก็ดูดูวันเดียวไปแล้วเราสัมผัส
ผมตามจิตที่เขาคิดไปมากกว่า

คนคนหนึ่งป่วยอาการเป็น

อาจารย์เชียงไปช่วยให้หายมาแล้ว
อะไม่เชื่อเราไปชมกันฮะ
ตอนนั้นบุ๊กมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอาม่า
อาจารย์ก็ทักมาว่าให้ระวังนะ
ช่วงประมาณเข้าพรรษาปี ห้าแปด เนี่ย
อาม่าจะเจ็บหนักจะป่วยหนักประมาณเดือนกันยาปีห้าแป
อาม่าเนี่ยคือป่วยหนักมากอาทิตย์สิ้นเดือนกันยา
แกบอกแกไม่ไหวแล้วแกจะไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ร่างกายแกไม่ไหวแล้ว
บุ๊กก็เลยโทรบอกอาจารย์ว่าอาม่าจะไปแล้วนะครับอะไรอย่างเงี้ย

อาจารย์ก็บอกว่างั้นแป๊บหนึ่ง
อาจารย์สักพักหนึ่งอาจารย์ก็โทรกลับมาบอกว่าอาม่ายังไปไม่ได้

อาจารย์ก็รีบมาหาอาม่าที่นครนายก
พออาจารย์มาถึงเนี่ยอาจารย์ก็บอกว่าอาม่ายังไปไม่ได้นะ
อาม่าต้องไปทำบุญกับอาจารย์ก่อน
แล้วอาจารย์ก็ทำพิธีกาเลียวเหมือนคนจีนสะเดาะเคราะห์อะค่ะ
หลังจากที่อาจารย์กลับไป อาม่าขอเข้าห้องน้ำเอง
ทำภารกิจในห้องน้ำได้ไปอาบน้ำได้ไปถ่ายในห้องน้ำได้
คือแบบปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับครอบครัวเราเลยอะ
ก็เรียกว่าไม่น่าเชื่อนะ ฮะตอนนั้น ไม่อยากจะ เชื่อ
อาจารย์ถึงบอกว่าอาม่ายังไปไม่ได้คือให้รออาจารย์ก่อน
คือเรามีความรู้สึกว่าผูกพันกับอาม่า
เข้าไปเสร็จเปิดประตูบ้านเนี่ยเราเห็นเหมือนมีเขาไม่ได้จุดทูปนะ
แต่เรามีความรู้สึกเหมือนบ้านนี้มีควันเต็มไปหมดเลย
เราก็เลยพูดเสียงตะโกนนำไปก่อนเลยบอกอาม่าจะไปไหนไม่ให้อาม่าไป
อาม่าต้องอยู่ช่วยอาจารย์ทำบุญก่อน

ก่อนหน้านี้อาม่าแกก็ไปทำบุญกับเรา

บุญกุศลใดที่ร่วมสร้างด้วยกันมา

ขอให้สำเร็จกับเทวดาทุกองค์ที่รักษาอาม่า

ก็ขอให้ดีขึ้นมาคือเราไม่ได้ไปแบบไปท้าทายไปอะไรเราแค่อ้อนวอนเราขอถ้าหากว่าบุญเวลาแกยังมีอยู่ก็ขอให้แกดีขึ้นมาด้วยบุญ
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นอย่างนี้ได้ทุกคนถูกไหม อยู่ที่บุญวาสนาด้วยนะครับแต่จริงๆแล้วงานที่อาจารย์ ก็อยู่ที่บุญวาสนา
ทำเนี่ยนอกเหนือจากการที่ดูดวง

ตั้งศาลบวงสวงยกช่อฟ้าถูกไหมฮะ

ต่างทั่วประเทศอาจารย์เริ่มมาทำพิธีพวกนี้ได้ยังไงฮะ
ปากต่อปากอีกฮะคือมีวัดหนึ่งไม่มีพระประธานมาขอเรา
แล้ววันที่อาจารย์สร้างพระประธานองค์นี้ก็แปลกอีก
พระประธานของอาจารย์เชียงที่สร้างเลยเนี่ยแทบจะทุกองค์เลย
จะต้องมีองค์พ่อพิคเนตต้องมีพญานาคาราช
อันนี้มันเกิดจากตอนที่เราสมัยแรกเนี่ย
มีฝันหนึ่งคือช้าง
ฝันสองคือฝันเห็นงูใหญ่ตัวเขียว
เกรดแมงทัพเลยเลื้อยข้ามกำแพงไป

อาจารย์เลยถามว่ากลัวเหรอไม่ต้องกลัวนะ

อยู่งูตัวนี้ก็ออกมาแล้วมาขนดรอบตัวเรา
แล้วก็หนุนตัวเราสูงขึ้นมาเรื่อย
แล้วก็มาพยักหน้าให้เราแล้วเราก็ตื่น
เกิดมาไม่เคยไปอีสานไม่เคยไปอุดรเลย
หลังจากฝันนี้ได้อาทิตย์หนึ่งก็ได้ไปอุดรธานี

ก็บอกว่าโยมอัตมาอยู่วัดจังหวัดนี้
สร้างโบสถ์มายังไม่เสร็จเลยไม่มีพระประธาน
ไม่มีเจ้าภาพขอใครเขาก็ไม่ให้

อาจารย์จะสร้างมาถวายแต่ขออนุญาตออกแบบนะ
เพราะมีนิมิตบางอย่างท่านบอกได้เลย

ปั้ง โบสถ์เสร็จภายในหนึ่งปี
แล้วหลังจากนั้นปุ๊บก็ไป ปากต่อปากแล้ว
พระท่านก็เล่าสู่กันฟังพูดปากต่อปากไปว่า
อาจารย์อาจารย์เชียงอาจารย์ปัณวิทย์เนี่ย

สร้างมาที่วัดของอาตมาแล้วเนี่ย
โบสถ์เสร็จวัดนู้นก็ขอมาให้สร้าง

แต่จะมีอยู่วัดหนึ่งเนี่ยแปลกที่สุด

วัดนี้กำลังดำเนินการขอองค์พระบรมศาลีริกธาตุ

อาจารย์ก็ขอกราบทูลขอพระเมตตาของเจ้าพระคุณสมเด็จ
ท่านก็ทรงโปรดเมตตาประธานพระบรมศาลีริกฐาตุให้

คือคือมันเหมือนเรากลับบ้านอะ
คือเหมือนเรากลับบ้านเหมือนมีความรู้สึกสบายใจ
แล้วชาวบ้านมารอรับกันมาก
จนมืดฟ้ามัวดินเลยในวันนั้นน่ะนะฮะ
ที่ อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี ที่วัดสะมณี
ถ้างั้นเราไปดูพร้อมกันเลยฮะ